ระหว่างบินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปยังกรุงปักกิ่ง
ก่อนหน้านี้ทางการมาเลเซียแถลงสรุปว่าเครื่องบินตกในมหาสมุทรอินเดีย
แต่ยังไม่มีการค้นพบชิ้นส่วนสำคัญและการค้นหายังคงดำเนินต่อไป